คุณผู้ชมครับจากการติดตามไล่เรียงลำดับเวลาที่สำคัญของการตรวจค้น
วันนี้วันที่ หก อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้
มาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเข้าสู่วันที่หกจะครบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เขาปรับแผนปรับกลยุทธ์กลวิธีอย่างไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ในช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงเศษ
มีการปะทะกันเกิดขึ้นผลักดันกันไปกันมานะครับ
ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพระแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหา
ที่เกี่ยวข้องและสนับสนุนวัดพระธรรมกาย ในพื้นที่บริเวณถนนเลียบคลองแอนนะครับ
จำลองแผนที่โดยรอบวัดพระธรรมกายให้คุณผู้ชมติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
บริเวณด้านข้างของผมตรงนี้นะครับนี่คือพื้นที่รูปตัว แอล ของวัดพระธรรมกาย
ในพื้นที่ยาวๆบริเวณด้านหน้าผมตรงนี้จะอยู่ประมาณสัก สองพัน ไร่ด้วยกัน
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
จุดนั้นเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ เรามาเริ่มดูจากแผนที่พื้นที่สำคัญ
คือบริเวณด้านหน้าติดกับถนนใหญ่ประตูเจ็ดครับพื้นที่ประตูเจ็ดเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้ว
มันจะเป็นพื้นที่ฝั่งซ้ายของวัดพระธรรมกาย กินพื้นที่ประมาณสัก สองพัน กว่าไร่ด้วยกัน
เคยเข้าไปค้นดูแล้วเคยเจรจาแล้วแต่ก็ไม่พบ อะไรที่น่าสงสัย
จนดูเหมือนกับว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ติดใจอีกแล้ว และก็ไม่มีพระสงฆ์รวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกาย
มานั่งสวดมนต์ขัดขวาง ในขณะที่อีกหนึ่งจุดสำคัญครับจากประตูเจ็ดย้ายไปครับ
ประตู หก และประตู ห้า ตรงนั้นเนี่ยเป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง สอง ประตูนี้
บนถนนคลองแอนซึ่งเป็นพื้นที่ปะทะกันเมื่อวานนี้ยังคงเป็นพื้นที่ของทางฝั่ง
วัดพระธรรมกายที่ตรึงกำลังนั่งสวดมนต์แล้วก็นำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้เป็นแนวป้องกัน
คือเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการประทับผลักดันกันไปกันมาสุดท้ายแล้ว ก็พอจะยุติลงได้
พระสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งฝั่งที่เขาดูแลพื้นที่นั้นแล้วก็สวดมนต์อย่างต่อเนื่อง
มาถึงวันนี้ภายในประตูที่หกนะครับ ทีมข่าวพบว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหานำ
รั้วเหล็กแล้วก็รถยนต์เนี่ยมาจอดขวางกั้นสามชั้นด้วยกันเป็นกำแพงยานยนต์
ป้องกันกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะบุกผ่านเข้ามาจากทางประตูเจ็ดด้วย
เสริมแผงเหล็ก แล้วก็เสริมรถอีก สาม ชั้น หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไม่
สามารถจะยึดพื้นที่ทางเชื่อมระหว่างประตูห้าและประตูหกคืนมาได้
วันนี้ครับฝั่งเจ้าหน้าที่เองก็เลยปรับแผนเสริมกำลังย้ายมายังประตู
ที่ หนึ่ง แล้วก็ประตูที่ สี่ คือจาก เจ็ด มา หก และ ห้า บริเวณคลองแอน ไปที่ประตูที่
และประตูที่ สี่ คือฝั่งนี้เนี่ยก็จะติดกับคลอง อีกด้านหนึ่ง ในขณะที่อีก
ฝั่งหนึ่งของวัดประตูแปดก็จะติดอีกคลองอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ประตูที่หนึ่งและประตูที่สี่เป็นเส้นทางขวาสุดของวัดพระธรรมกายแล้วก็มี
ถนนซึ่งมีพื้นที่กว้างกว่าถนนเลียบคลองแอนเพื่อเปิดทางเข้าไปตรวจค้น
ยังพื้นที่ในส่วนของวัดพระธรรมกายในประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ยนะครับ
กลศึกในครั้งนี้ทำให้ทางฝั่งวัดพระธรรมกายถูกกำลังโอบล้อมเข้ามา
ประชิดทั้งสามด้านเลยจะต้องแบ่งกำลังไปรักษาพื้นที่ใจกลางสำคัญ
ไร่ของวัด โดยฝั่งวัดพระธรรมกายเองใช้อาคารหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกา
จันทร์ขนนกยูงเป็นเสมือนกับศูนย์บัญชาการรวมกำลังสั่งการเคลื่อนย้ายคนไป
น่าจะมีคนอยู่ประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน กว่าคนด้วยกัน แต่ทางฝั่งวัดพระธรรมกาย
เขาคาดว่าน่าจะมีคนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมากกว่านั้น เผลอๆอาจจะมากถึงประมาณ
ตรวจค้นจุดต่อไปคืออาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์จันทร์เป็นจุดที่จะต้องเข้าไปตรวจดู
ให้ละเอียด และอย่างที่นายกบอกนะครับว่ามาตรา สี่สิบสี่ ไม่ยกเลิก เมื่อยังมีอำนาจมาตรานี้อยู่
พื้นที่นี้คือพื้นที่ควบคุมพิเศษที่สามารถจะเข้าไปตรวจค้นดำเนินการตามกฎหมายได้